มาดูเหตุการณ์นี้นะคะที่เกริ่นเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้ว
นาทีชีวิตของคุณลุงคนนึงค่ะ

ก็จอดติดไฟแดงอยู่กำลังจะไปอีกทางหนึ่ง
ปรากฏว่าระหว่างนั้น รถบรรทุกมาค่ะ
แล้วเป็นรถบรรทุกเหล็กสิบล้อค่ะ

คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นคนวิ่งออกมาจากจุดนั้นไหมคะ

แล้วปรากฏว่ารถจักรยานที่ขายลอตเตอรี่เป็นไงรู้ไหมคะ

โอ้โหนี่รอดแบบนาทีชีวิตจริง

เศษเหล็กนี่กระจัดกระจายเต็มถนนไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม

ก็คือรถจักรยานของคุณลุง
ถูกทับพังเสียหายทั้งคัน

ไม่ได้รับบาดเจ็บหนีทัน

ชาวบ้านเข้ามารุมถามเหตุการณ์

ลอตเตอรี่ขายเกลี้ยงหมดแผงเลย
ไม่รู้ว่าถูกกันบ้างหรือเปล่านะ

เพราะว่ารอดนะคะอันนี้คือสุดยอดแล้วจริง

แล้วคุณลุงบอกได้ยินเสียงเหล็กหล่น
พอได้ยินอย่างนั้นก็ทิ้งรถหนีก่อนเลยค่ะ

ผมก็แงไปดูเห็นรถเสียหลัก
นี่ถือว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะรอดชีวิตได้ค่ะ
นี่ค่ะโชคดีจริงค่ะคุณลุง